เดี๋ยวพาไปที่อ่างทองหน่อยเพราะว่าที่นี่เขาจับได้ปลาดุกยักษ์ตัวเท่านี้
ไม่ต้อง ถ้าไม่บอ กว่าปลาดุกผมนึกว่าปลาช่อนใหญ่กว่า แขน
คุณใหญ่กว่าแขนดิฉันอีกอะ ใหญ่จริงนี่คือปลาดุกยักษ์นะคะน้ำหนักสิบแปดกิโลกรัม เออใหญ่จริง
ยาวนี่ประมาณหนึ่งเมตรอะคุณหนึ่งเมตร
คุณดูความยาวเท่าถุงกระสอบอะถุงปุ๋ยอะคุณดูดิ เกือบเมตรเลยนะน่ะ
คุณมีชาวบ้านสองสามีภรรยาในตำบลสาราแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอะ
จับปลาดุกตัวนี้มาได้ ป้าแหวป้าแหวนะคะอายุหกสิบห้าปี
จับปลาดุกยักษ์ตัวนี้ได้เธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยพายเรือ
เก็บกู้ตาข่ายที่วางดักปลาเอาไว้ในห้วยจอราเข้
มีน้ำท่วมสูงประมาณสามเมตรตรงนั้น
แล้วคือไปกู้ตาข่ายดักปลาปรากฏว่ากู้ขึ้นมา
ได้ปลาตัวใหญ่ไซสยักษ์ตัวนี้ติดตะข่ายอยู่
งูเหลือมหรือเปล่ามาติดตาข่ายอยู่แบบนี้
พอเข้าไปแกะตาข่ายดูปรากฏว่านี่มันคือปลาดุก
แล้วมันเป็นปลาดุกยักษ์ด้วยตอนที่เห็น
คุณป้าแหวอุทานว่าปลาดุกอุ้ย
ก็ต้องอุ๊ยแหละตัวใหญ่ขนาดนี้

เห็นว่าล่าสุดชาวเน็ตมาคอมเมนต์อีกแล้ว

บอกได้ไหมไอ้นั่นไอ้สูตรที่อยู่ข้างน่ะเห็นไหม
มันสัดส่วนหรือเปล่า สิบแปด แปด แปด
สูตรนี้ถือว่าดีเร่งดอกเร่งผลเร่งก้าน
แล้วที่สำคัญนะปลาตัวนี้มันหนักสิบแปดกิโลกรัม

เล่าแบบขำนะคุณผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมากในเรื่องนั้นนะ
แต่ว่าก็เขาจับมาได้เขาก็เอาไปประกอบอาหารแหละ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหั่นแล้วก็แบ่งขายเป็นชิ้น

ก็ต้องไปซื้อกระทะขนาดนี้
หม้อเบอร์อะไรเนี่ยใหญ่ขนาดนี้

คือเขาจับได้ตัวใหญ่เขาขายได้เยอะ